ค่ะพาคุณผู้ชมมาส่องดู
ความสัมพันธ์ของคู่จิ้นอย่าง
คุณผู้ชมคือต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยเป็นคู่จิ้น

ไปเที่ยวไอซ์แลนด์ค่ะไปเที่ยวต่างประเทศ
บ้าง อันนี้เป็น ไอ จี ของแม่แก้วนะคะ ลงรูปณเดชน์ไปค่ะ แต่ว่าคุณสังเกตไหมที่แท็กค่ะ
ก็จะมีแท็กของไอจียายาเสมอแทบจะทุกรูปเลยคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งนักแสดงสาวนะคะยายาไปถามสักหน่อยซิว่ารู้สึกยังไงบ้างค่ะ
นักแสดงสาวตอบแบบนี้ว่าก็เขินค่ะพี่กดเข้าไปดูทุกรูปเลยนะคะ

ก็เลยแบบไม่ว่างไม่ตรงกันด้วย
ทางด้านงานแสดงภาพยนตร์เรื่องใหม่กับค่ายหนังร้อยล้านนะคะ
นักแสดงสาวเผยว่ารู้สึกเกรงไม่ใช่เรื่องการแสดงนะ

เวิร์กช็อปด้วยกันมาค่ะ
แล้วบางทีหนูก็บางทีก็ไม่เข้าใจหนูก็ขำไว้ก่อน
เงิบนิดหน่อยเพราะหนูก็เออ
ได้ประกบทั้งคู่หนูก็ดีใจอยู่แล้ว
ติดต่อมานานมากแล้วค่ะปีปีกว่าแล้วค่ะ
อยากลองดูค่ะมันเป็น มันเป็นอะไรที่นักแสดงทุกคนเขาก็อยากลองอยู่แล้ว
วันจันทร์เราจะมีบวงสวงค่ะ

พระนางรวมถึงนักแสดงเปิดตัวมาสามคน

แววมาว่าหนังเรื่องนี้เป็นแนวโรแมนติกคอมมาดี้